คือต้องบอกว่าตั้งแต่โสดเนี่ยนะพี่บุ๋มสวยอ้าวสวยเอา
แถมยังผอมลงฟิตเฟิร์มขึ้นอีกต่างหาก
คุณผู้ชมดูภาพนี้ผอมลงแบบกางเกงเนี่ยใส่ได้อีกคนนึงเลยนะ
ดูสิ คือพี่บุ๋มเนี่ยบอกว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ใช่
ลดน้ำหนักแบบจริงจังตอนนี้ลดลงสิบหกกิโลกรัม
ภายในระยะเวลาปีกว่าคือมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
แต่ก็ลดเยอะคือเกือบจะยี่สิบกิโล
แถมย้ำว่าไม่ได้เลิกกับสามีแล้วก็ผอมตรอมใจนะคะคุณผู้ชม
ส่วนคลิปที่ถ่ายวีดีโอเซลฟี่จนเห็นถึงร่องนม
เพื่อให้ดูชุดรัดกับการติดไวเลสนะคะ
แต่คนดูเนี่ยด้านโฟกัสผิดจุดเข้าไปด่าสนั่นเจ้าตัวจะว่ายังไง
รอไปฟังพี่บุ๋มเมาส์กันดีกว่าค่ะ
ชุดที่ถ่ายละครทางกองถ่ายเตรียมให้ไม่ได้ถ่ายไม่ใช่ของตัวเอง
บุ๋มก็แค่เซลฟี่ วีดีโอเพื่อให้เห็นว่า
อยากให้ดูว่าไอ้ชุดอย่างนี้ที่เตรียมมาเนี่ย
เราใส่ตลับไวเลสที่ไหน

เพราะชุดมันแบบเปิดหน้าอกขนาดนั้น

ให้ดูขำว่านี่คือชีวิตดาราที่เราต้องเจอจริง
แต่ส่วนใหญ่พอเข้าไปดูปุ๊บโปรไฟล์คือขี่มอเตอร์ไซค์หมดเลย
เอ่อบอกน้องทั้งหลายขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ
แต่สำหรับเรื่องความรักเจ๊บุ๋มยังไม่ต้องการค่ะ
ภัยนะคะขวัญใจสายแว้นตัวจริงนะพี่บุ๋มปนัดดานี่ถือว่า
เป็นคนที่คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วแหละ
ใครที่คิดจะเข้าไปจีบพี่บุ๋มเนี่ย
สื่อประวัติเจ๊แกให้ดีก่อนนะคะ
เป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งทำมาหมดทุกรูปแบบแล้วในวงการบันเทิงของเรา
โดยเฉพาะเรื่องของการทำบุญพี่บุ๋มเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนในวงการบันเทิงเลยนะ
ค่ะมีหลายบทบาท ใช่ส่วนอีกหนึ่งคลิปอะที่หลายๆคนเข้าไปต่อว่า
อันนั้นพี่บุ๋มไม่ได้ตั้งใจแล้วเป็นชุดที่ทางละกองละครเนี่ยเขาเซ็ตให้
เออนั่นแหละจ้ะเรื่องก็มีอยู่เท่านั้นแหละนะคะคุณผู้ชม